ตามปกติแล้วครบข่าวดึกของเราช่วงวันหยุดอย่างนี้
ก็จะมีเรื่องของอาหารการกินให้คุณผู้ชมได้รับประทานกันนะคะ
จนบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าทานเยอะแล้วอยากออกกำลังกายแล้ว
แต่ก็มักจะมีข้ออ้างว่าเลิกงานช้าไม่มีเวลาไปออกกำลังกาย
ในวันนี้ค่ะเตรียมเสื้อผ้าให้พร้อมได้เลย
เพราะว่าคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจจะพาคุณผู้ชมไปออกกำลังกาย
ที่สามารถออกกำลังกายได้ตอนกลางคืนด้วยไปติดตามจากรายงานค่ะ
นี่เป็นพื้นที่สำหรับคนรักการออกกำลังกายขนาด ห้าร้อย ตารางเมตร

ทั้งลู่วิ่ง เครื่องบริหารกล้ามเนื้อ และคลาสออกกำลังกายค่ะ
ที่นี่นะคะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
เหมาะสำหรับคนที่ทำงานเลิกดึกๆนะคะ
ทีนี้เราก็จะไม่มีข้ออ้างสำหรับการออกกำลังกายแล้วล่ะค่ะ
ช่วงที่คนจะมาออกกำลังกายมากที่สุด
คือเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
และจะมีเจ้าหน้าที่อยู่จนถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะ
ขณะเดียวกันช่วงเวลาตีหนึ่งตีสองตีสาม
หากไม่มีผู้เข้ามาใช้งาน ระบบไฟฟ้าที่นี่ก็จะดับลง
ตรงที่สมาชิกสามารถเข้ามาใช้บริการเมื่อไหร่เวลาไหนของวันไหนก็ได้
แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีบุคลากรคอยให้บริการ
โดยจะมีระบบวิดีโอกล้องวงจรปิด ระบบความช่วยเหลือฉุกเฉิน
และเครื่องอำนวยความสะดวกอื่นๆไว้รองรับค่ะ
ของเรานี่จะเป็นระบบกุญแจตัวนี้
จะเป็นตัวที่จะทำให้คุณเข้าขับด้วยตัวเองได้ตลอดเวลา
เมื่อคุณแตะบัตรที่ประตูแล้วเนี่ยประตูจะเปิด
แล้วก็คุณจะสามารถเข้ามาแล้วก็จะมีการบันทึกว่า
คุณคนนี้ชื่อนี้หน้าตานี้เข้ามากี่โมงถึงกี่โมง
เพราะว่าการเล่น ออกกำลังกายที่ต่างประเทศเนี่ยมันเป็น
มันเป็นเหมือนกับภารกิจค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องของคนแต่ละคน
บางคนอาจจะอยากมาออกกำลังกายเวลาดึก
ก็แตะประตูเข้ามาได้เองเมื่อสะดวก
ที่นี่ถูกออกแบบบรรยากาศให้ความรู้สึกเหมือนเรา
กำลังออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน
ส่วนเงื่อนไขการสมัครเป็นสมาชิกที่นี่
ก็จะเน้นที่ราคาถูกกว่าสมาชิกฟิตเนสทั่วไปเกือบครึ่ง
และไม่มีข้อผูกมัดด้านระยะเวลาค่ะ

เฉลี่ยค่าสมัครที่เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท

ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ

สำหรับคนที่ต้องการเทรนเนอร์ส่วนตัว
คอยให้คำปรึกษาคำแนะนำด้านการออกกำลังกายด้วย
ที่ให้เราจะดู

แต่ถ้าลูกค้าบางคนต้องการที่จะ

เช่นอยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อ

ใครที่สนใจก็เดินทางมาได้ที่

เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน
ไม่ใช่แค่อาหารการกินที่เรานำเสนอนะคะ
แต่ว่ายังนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ

ค่ะ ก็แข็งแรงนะคะ ทานแล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วย นะ